อันนี้เป็นสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวกลับเกาหลีคืนนี้เลยครับ

เหนื่อยไหมมาถึงปุ๊บคิวก็จะเต็มทุกวันเลย
เออก็พอดีมาสั้นนิดนึงครับรอบนี้ก็คือมา แค่แถลงข่าวแล้วก็เนี่ยครับผมมากี่วัน

เอ่อมาสองวันครับผมสองวัน โอ้

พี่ดูคลิปที่คนเขาแชร์หนูเต็มไปหมดเลยที่ตอบพี่สรยุทธ์ว่าทำไมไม่นอนบ้านแล้วหนูก็ตอบว่าที่บ้านหนูไม่มีห้องหนู จริงเหรอ อ๋อคุณแม่ก็มาด้วยป่ะฮะ ไม่ใช่ ไม่มีห้องใช่ ครับผม โดนหลานขโมยไปแล้วครับเออคุณแม่เออไม่ใช่ ไม่ใช่คุณแม่
ก็คือเอาง่ายว่าเอาง่ายว่าไม่มีห้องที่ห้องนอน

วันนี้คนพูดถึงเยอะมากคือ
ชุดนี้ของแบมแบม หันหลังหน่อย ใช่
ไง เอ่อหลังมันแอบโชว์นิดนึงครับผม โอ้ย
คนบอก นี่ อย่างเงี้ย พอดีพอดี ข้างพี่มองไม่เห็นขอโทษนะคะ

ข่าวใส่ไข่นี้ผมอยากออกอยากออกมาตั้งนานแล้วครับผม

อ๋อ ได้เจอพร้อมกันเนาะ

เป็นคนผมเป็นคนชอบดูแบบจักรวาลอะไรอยู่แล้วครับผมแล้ว

พอดีผมเกิด สอง พฤษภาครับ

เป็นห้าสอง เป็นเดือนห้า ใช่
น้องเกิดพอดีด้วย ก็เลยเป็น Area fifty-two ไปเลย

คือตอนนี้ผมก็แบบยังไม่สามารถบอกอะไรได้มากสักเท่าไหร่ครับผม

ทวน จาก GOT เซเว่น เหมือนกันครับผมใช่ครับ อ่

ถ้าสมมุติเมื่อกี้พูดถึงบอกว่าชอบอวกาศถูกไหมคะ
ถ้าให้เลือกไปสักดาวหนึ่งน้องอยากไปดาวอะไรคะ

ที่จะแบบส่งคนไปสำรวจอยู่เป็นครั้งแรกเลย

อะไรด้วยครับผม รู้สึกยังไงบ้างกับฉายาที่หลายคนก็ตั้งว่าแบมแบมของขลัง

บ่อยครับผม จริงๆผมก็ไม่รู้นะครับ ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องบังเอิญหรือยังไงครับผม

ผมก็เลยลองครับประมาณ สามถึงสี่ เดือนที่แล้วผมก็ลองซื้อหวยดู

แต่เวลาเลขของที่เกี่ยวข้องกับน้องทั้งหมดแฟนคลับเอาไปซื้อถูกหมดเลย
ผมก็เลยอยากรู้ว่าแบบเขาไปซื้อหวยอะไรกันมา
แต่ตอนนี้ที่ได้ยินมาคือห้าสองเนี่ยหมดแล้วนะ

ชัวร์ครับผมห้าสองห้าสอง ห้าสอง

ใช่ครับแต่เมื่อกี้ผมดูข่าวอยู่เขาอะไรนะหนึ่งสามเจ็ดอะไรนะครับผม ก็ก็ จำเล

จริงๆก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนที่เขาแบบมาร่วม
ให้กำลังใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับงานนี้ ครับผม ค่ะ
ก็เอาจริงๆคือเมื่อวานผมก็แบบ
อยากจะบอกหลาย ๆ อย่างกับแฟนคลับเหมือนกันครับ
พูดแบบมากไม่ได้ ใช่ใช่ครับ ยังบอกได้ไม่หมดใช่ไหม อ๋ออะ วันนี้มีแฟนคลับมารออยู่หน้าไทยรัฐด้วยอยากจะบอกอะไรกับพวกเขาบ้างฮะ ก็อยากขอบคุณ
เห็นมารอกันแบบเอ่อตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วมันร้อนด้วยครับผม แล้วอืม

ก็เป็นอัลบั้มเอ่อเต็มรอบแรกครับผม
ซึ่งเอ่อผมก็แบบเอาชีวิตของผมเนี่ย
มาคลี่คลายเป็นเพลงแต่ละเพลงไปครับ
ผมก็ปีนี้ก็เป็นช่วงหนึ่งของชีวิตนี้

ไม่เขาก็แบบเอ่อแบบหลายๆคนอาจจะแบบรู้จักผมแบบเป็นคนหวานหน่อย

ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา